เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันดีกว่าคุณผู้ชมครับใครที่ยังโสด
เอาล่ะผมแนะนำนะครับคุณผู้ชายท่านไหนที่โสดไปตัดผมร้านนี้

นอกจากจะได้ทรงผมที่ถูกใจได้เมียด้วย

เอาดูป้ายเขาสิร้านนี้ร้านตัดผมได้เมีย
ป้ายเบอร์เริ่มเทิมนะครับร้านนี้ครับ

บอกกันก่อนอยู่บริเวณสามแยกบางสะพานหมู่ที่สี่
ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพาน

ร้านตัดผมชายนี่ชื่อว่าร้านได้เมียนะ
โอ้โหถูกอกถูกใจบรรดาผู้ที่มาใช้บริการ

ได้เมียแน่นอน

เพราะมีการนำเอาพระบรมชายลักษณ์ของ
หลวงราชการที่เก้ามาประดับไว้เต็มฝาผนังบ้าน

แล้วก็เป็นที่ประทับใจกับผู้ใช้บริการเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เมื่อสักครู่เห็นแม่ตัดเป็นทรงผมเป็นรูปเลขเก้าไทยด้วย
เพื่อน้อมนำลึกในพระมหากรณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้านั่นเอง

นายภัยทูลดอกรักอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวบางสะพานนี่แหละครับ
เจ้าของร้านบอกว่าประกอบอาชีพช่างตัดผมมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ส่วนที่ตั้งชื่อร้านว่าได้เมียมาดูที่มาที่ไปกันก่อน
สมัยที่เป็นช่างตัดผมใหม่เขาเล่าว่า
เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งไม่รู้จะคุยอะไรกับลูกค้า
ตัดเสร็จเนี่ยลูกค้าบางคนเพลินไงไม่ยอมลุก
จะพูดไงดีก็เลยแตะที่ไหล่เขาแล้วก็บอกว่า
พี่ได้เมียได้เมียก็คือเสร็จแล้ว
ทรงผมแบบนี้พี่ได้เมียแน่นอนเท่านั้นแหละรีบลุกออกไปเลย

คือตัดแล้วหล่อรับรองออกไปได้เมียแน่นอน
สาวเห็นแล้วทั้งรักแล้วก็หลงไปเลย

ตัดแล้วแบบรับรองได้เมียในอนาคต
เดี๋ยวยังไม่ต้องได้ตอนนี้

ถูกใจลูกค้ามาใช้บริการเป็นอย่างมาก
แล้วก็เป็นที่รู้จักกับคนแถวนั้นเยอะแยะมากมาย
ร้านนี้จำกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ร้านได้เมีย

ร้านคุณชนะไปเนี่ยเสียแน่
โถ่

ผมแบบนี้อาจจะไม่มี
บางคนมันก็ ไปไปลูกนี่แหละ เมียหนีบเหรอ
แต่แปลกนะบางคนมีเมียอยู่แล้ว

คุณอย่าชี้ทางสิคุณ